เพราะเรา รู้ดีว่าทุกๆนาทีมีข่าวข่าว
หรือเหตุการณ์ สำคัญ สำคัญเกิดขึ้นมากมายทั่วประเทศรวมถึงทั่วโลก ตรงนี้ จะมีการ

สำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน

ในรูปแบบที่ครบถ้วน กระชับ และเข้า ใจง่าย ไม่ควร พลาดเรื่องทั้งปวง
เพราะเราจะทำให้คุณไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญ
ทันข่าวทันประเด็นกับข่าวเย็นไทยรัฐ